สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้ค่ะ
ไปดูกันก่อนเหตุการณ์ที่ตำรวจเมืองฉะเชิงเซา
เขาระดมกำลังเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มคนร้าย
ซึ่งแย่งปืนเจ้าหน้าที่อศ จากนั้นก็หนีไปกบดานอยู่ที่บ้านในพื้นที่อำเภอแปลงยาว
แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะคนร้ายอาศัยความมืดนะคะ
แล้วก็หลบหนีไปได้ญาติเนี่ยวอนบอกว่าให้ขอให้มอบตัวเถอะ
เพราะกลัวว่าเรื่องราวจะบานปลาย ติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ
เปิดไฟไหมจะให้เปิดไฟไหมครับ
ตำรวจไป
ผมดาบนาทีหนองไม่แกนนน ผมดาบนาทีหนองไม่แกน ถ้าได้ยินได้ยินเปิดไฟ
ด้วยเปิดไฟด้วยนนท์เข้าใจพี่ไหม พี่ทำให้ทุกอย่างนะ นนท์ต้องฟังพี่ด้วย เข้าใจนะ
รับประกันความปลอดภัยทุกอย่าง ไม่ไม่เอาไม่เอา ผมจะไม่มีการทำร้ายร่างกายโดยเด็ดขาด
นนท์นนท์ออกนนท์อย่าเพิ่งออกมานนท์โยนปืนออกมาก่อน
โนโยนปืนออกมาก่อน มันออกแน่มันออกแน่มันออกแน่มันออกแน่มันออกแน่มันออกแน่

เลยมาแล้ว ฟังพี่ดิ เดี๋ยวถอยเข้าวิ่งกำพังนู่นนะเราเราเราวิ่ง
ถ้านนท์ไม่ฟังพี่แล้วยังไงกันเนี่ย นาทีนาทีระวังนะ นนท์เอาอย่าง นนท์อย่างนี้นนท์โยนปืนมาไกลๆได้ไหมเพื่อความบริสุทธิ์ใจของนนท์เนาะเหมือนกัน ได้ไหมครับขอ โยนโยนโยนปืนออกมาก่อนนนท์

ปิดล้อมจับกลุ่มนายอานนท์สินทรัพย์อายุ สี่สิบห้า ปี
ของเจ้าหน้าที่อศในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
แล้วหนีมากบดานอยู่ที่บ้านลูกสาว
ในตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ปฐมบทของเรื่องนี้สืบเนื่องจากเย็นวันศุกร์

ทำให้กำลังเจ้าหน้าที่อศอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี

จากนั้นก็หลบหนีมากบดานที่บ้านลูกสาว
พอตำรวจทราบความเคลื่อนไหวจึงเข้าปิดล้อมจับกลุ่ม
เจ้าหน้าที่ตรึงกำลังเอาไว้ตั้งแต่ตอนค่ำ

กระทั่งเวลาล่วงเลยไปเกือบตีหนึ่งนายอานนท์
ตัดสินใจปีนหน้าต่างหลบหนีโดยใช้อาวุธปืนติดมือไปด้วยนายอนนท์ค่อยๆหายไปในความมืดในสวนยางพาราหลังบ้านอย่างไร้ร่องรอย พอรุ่งเช้าบ้านหลังดังกล่าวถูกปิดเงียบ
ตำรวจได้ถอนกำลังออกไปแล้วมีเพียงตำรวจสายตรวจที่เฝ้าบ้านเอาไว้
จากการตรวจสอบพื้นที่สวนยางพาราหลังบ้าน
พบว่าเป็นป่าทึบซึ่งสามารถทะลุออกไปได้หลายเส้นทาง
ทำให้นายอานนท์อาศัยความมืดพลางตัวหลบหนีไป
นางสายฝนแช่มชองญาตินายอานนท์เปิดเผยว่า
ในสายตาญาติพี่น้องนายอานนท์เป็นคนดี

ก่อนเกิดเรื่องนายอานนท์กลับมาบ้านมาหาลูกสาว
ซึ่งทุกคนในบ้านก็รู้ว่านายอานนท์

แต่ยังไม่ทันเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
ตำรวจก็ยกกำลังมาปิดล้อมเสียก่อน

ก็หลบหนีไปหลังหลังห้องป่ายาง
หนีหายไปเลยยังไม่รู้
สันนิษฐานว่าน่าจะกลับไปบ้านเก่า

เพราะตรงนั้นมันเป็นป่าทึบ
ที่หลบกลมมันที่ซุกซ่อนมันเยอะ
ส่วนลูกสาวนายอนนท์ให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์

กลัวพ่อจะได้รับอันตรายภาวนาขอให้พ่ออย่าคิดส
และนำปืนมาคืนเจ้าหน้าที่ซะและเรื่องทั้งหมดจะได้จบลง
ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
แต่ก็พอรู้ว่าพ่อมีปัญหาเรื่องยาเสพติด

อยากให้เขาออกมามอบตัวปืนมาคืนตำรวจค่ะ อืมจะได้
จะได้อะไรกันต่อก็จะได้วางแผนกันต่อไปถูกกันเนาะพี่
เนาะ อื ค่ะ

เข้าไปป่ายางตรงไหนก็ยังไม่ทราบใช่ไหมครับ
ยังไม่ทราบค่ะยังไม่มีใครแจ้ง
ล่าสุดตำรวจวางแผนปิดล้อมพื้นที่แบ่งกำลัง
ไปที่บ้านของนายอนนท์ในเขตอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี

ซึ่งคาดว่าจะควบคุมตัวได้ในเร็วนี้

เกิดจากเรื่องยาเสพติดที่ไม่เคยทำให้ใครได้ดี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน